คืบหน้ามีข่าวบอกว่าปราสาทเขาพระวิหารจำลองที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษเนี่ยจะถูกปิด
เปิดมาได้ไม่กี่วันเองนักท่องเที่ยวเพิ่งเข้าไปชมได้ไม่นาน
ตอนนี้นะครับทางด้านแม่ทัพภาคที่สองนั้นออกมายืนยันแล้วนะครับ
ว่าจะไม่มีการทุบทำลายทิ้งสำหรับปราสาทเขาพระวิหารจำลองในครั้งนี้
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าอาจจะมีการต้องพิจารณาเรื่องนี้รายละเอียดอีกครั้ง
ด้านนายกรัฐมนตรีนั้นก็บอกว่าณขณะนี้เองเนี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้น
ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชายังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลโลก
ดังนั้นการกระทำอันใดที่อาจจะไปกระทบต่อความสำคัญเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ
ลองไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีบางช่วงบางตอนครับ
ก็ตามข้อตกลงไว้เดิมก็ยังไม่ต้องทำยังไม่ได้ทำอะไรกันทั้งทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะว่าคดีมันยังอยู่ในค้างคาในศาลโลกอยู่ไงเข้าใจไหม

ยังไงก็อยู่กัน วันหน้าก็ยังอยู่อยู่ไม่ไปไหนอะ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณมองว่า
การสร้างเขาพระวิหารจำลองทางผู้บังคับการกรมทหารราบที่หก
จริงแล้วคงตั้งใจอยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
แต่ว่ามีคนบางกลุ่มที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากให้สร้างเลยเกิดกลายเป็นปัญหาขึ้นมา
และยืนยันนะครับว่ายังมีพื้นที่การก่อสร้างเนี่ยนะครับเป็นของไทย
จึงเชื่อว่าจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
นี่คือสิ่งที่รองนายกได้มีการพูดถึงนะครับ
คราวนี้ไปดูมุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกันบ้างนะครับ
นายดอนปรมัตถ์วินัยบอกว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศเนี่ยถือว่าดีเลิศครับ
ไม่มีการประท้วงหรือแสดงความไม่พอใจจากชาวกัมพูชา
เพราะถือว่าเป็นเรื่องภายในประเทศ
ขณะเดียวกันก็ไม่ทราบเรื่องที่กองทัพบกนั้นระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้เคยทำหนังสือแจ้งเตือนมาแล้ว
และก็แสดงความเป็นห่วงนะครับว่าจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
คราวนี้ในฝั่งของแม่ทัพภาคที่สองครับพลโทวิชัยแชร์จอหอยืนยันว่าจะไม่มีการทุบปราสาท
พระวิหารจำลองทิ้ง เพียงแต่ว่าขณะนี้คือการสั่งให้ระงับการเข้าชมเอาไว้ก่อน
ภาพที่ปรากฏตามสื่อนะครับคุณผู้ชมคือมีผ้าสีดำคลุมเอาไว้
แล้วก็ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมแล้วในช่วงเวลานี้
หลังจากที่มีการทักท้วงมานะครับ
แล้วก็มีความจำเป็นที่ฝ่ายไทยต้องหารือร่วมกันกับทางฝั่งกัมพูชา
เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยยอมรับว่าตั้งแต่ที่มีการก่อสร้างทหารในพื้นที่
ไม่ได้มีการทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีในประเด็นนี้ครับ
การสร้างปราสาทพระวิหารจำลองที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยแบบเต็มๆได้